จู่ๆมีรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีดำขับข้ามสี่แยกตัดหน้ากระชั้นชิดทำให้รถสิบล
พุ่งชนด้านข้างอย่างแรงก่อนที่รถทั้งสองคันจะพุ่งตกลงไหลทาง อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกโสรัตถนนสายโพพระยาท่าเรือในพื้นที่หมู่สองตำบลบ้านขวางอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำให้มีผู้บาดเจ็บติดภายในห้าคน
มูลนิธิร่วมกับตันยูใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาด้านนอก

นายบุญยงมาพักดีอายุ ห้าสิบห้า ปีคนขับรถสิบล้อระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถบรรทุกหัวอาหารสัตว์มาจากจังหวัดสุพรรณบุรี

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันมองว่ามีรถเก๋งพุ่งออกมา
ทำให้เบรกไม่ทันเพราะรถมีน้ำหนักมาก
จึงพุ่งชนจนตกไหลทาง
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนผู้บาดเจ็บทั้งห้าคน

ตำรวจสพห้างฉัดและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บรรทุกชนรถจักรยานยนต์บนถนนสายลำปางห้างฉัด
ในพื้นที่ตะบนปงยางคกอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
ที่เกิดเหตุพบนายสุมิตรธรรมยาอายุเจ็ดสิบสองปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่กลางถนน
สภาพศพถูกล้อรถบรรทุกทับศีรษะเลือดไหลเต็มพื้น

ห่างออกไปประมาณสิบเมตรพบรถบรรทุกจอดอยู่
ล้อหลังฝั่งซ้ายพบรอยคราบเลือดของผู้ตายติดอยู่
นายธีรยุทธ์ยศสมบัติอายุ สามสิบสาม ปีคนขับรถบรรทุกระบุว่า
ขณะเกิดเหตุกำลังเดินทางไปจังหวัดตาก
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์อยู่เลนซ้าย
พอมองกระจกหลังเห็นรถจักรยานยนต์เสียหลัก
เข้ามาชนล้อรถของตัวพ่วงแล้วถูกทับเสียชีวิต
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะสีขาว
ขับมาบนถนนสายนนไทยบุรีรำด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักหลุดโค้งหน้าวัดบ้านสำโรงตะบนสำโรง
อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะได้รับความเสียหาย
เสาไฟฟ้าถูกชนจนเอียงสารพระภูมิเจ้าที่พังหนึ่งหลัง
ส่วนนายปฐมพรบุญมากอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลและเมื่ออาการดีขึ้นจะเข้าสอบปากคำในภายหลัง

ขณะตำรวจสนทองหล่อตั้งด่านตรวจความมั่นคง
บริเวณซอยสุขุมวิทยี่สิบแปดฝั่งขาเข้า
แขวงคลองตันเขตคลองเตยกรุงเทพ
มีรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีบรอนขับฝ่าด่านตรวจของเจ้าหน้าที่แล้วหลบหนีไป
ก่อนที่รถจะเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าบริเวณซอยสุขุมวิท ยี่สิบสาม
ทำให้รถได้รับความเสียหายและเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวคนขับเอาไว้ได้
ตรวจสอบพบว่าคนขับคือนายสันเสริญเงินรุ่งเรืองโรธหรือเคนพอชอายุ ยี่สิบห้า ปี
นักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองกีฬาซีเกมและนายแบบ
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปสอบปากคำเบื้องต้นอ้างว่าขับรถหลบหนีเพราะตกใจกลัว
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่ตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย
นายสันเสริญรับสารภาพว่าเพิ่งเสพยาเคตามีนเมื่อ สี่ถึงห้า วันก่อน
ทางนี้พนักงานสอบสวนแจ้งสามข้อหาคือต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ของเจ้าพนักงานทำให้เสียทรัพย์และเสพยาเคตามีนก่อนควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย